เห็นบอกว่าทำเอาสาวคนนี้ถึงก็อึ้งเลยเหรอ
คุณเคยทานข้าวหลามไหม เคยทานครับ
อะดิฉันก็เคยทานแต่คุณดูนะคะ
สาวคนนี้ถึงกับอึ้งเมื่อเจอสิ่งสิ่งนี้อยู่ในข้าวหลาม
จ้า กัดไปเจอปู่พญานาค ดูสิ ข้าวหลามยังมีรอยสีเขียวอยู่เลย โอ้ยขนลุก

อะไรอะ เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ?
ใช่เขาบอกว่าเธอเจอเนี่ยองค์ปู่พญานาคอยู่ในข้าวหลามที่ซื้อมา
เดี๋ยวนะซื้อข้าวหลาม
แถมองค์หลวงปู่พญานาค

คือเคี้ยวก็ได้แต่ว่าฟันน่าจะแตก

หลวงปู่น่าจะไม่เป็นไรแต่ฟันน่าจะแตก
แต่เธอเล่าให้ฟังบอกว่าซื้อข้าวหลามมาจากนครปฐมเอามาทาน
และระหว่างที่ทานเนี่ยก็เจอกับวัตถุประหลาดที่อยู่ในข้าวหลาม
พอหยิบคือเธอหยิบขึ้นมาดูเธอตกใจมาก
เพราะว่า เธอเจอ กับเนี่ย เรือนสร้อยสร้อย คอที่มีปู่ พญานาคอยู่อะโอ้ย ขนลุกเลย ขนเลย
แต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีที่ว่าเธอไม่ได้กัดเข้าไป
อย่างที่คุณชนะบอกหรือไม่ได้กลืนลงไป ครับ
แต่เอาจริงนะมันเป็นไปได้ไหมอะ
เธอก็มองว่าในแง่ดีเนาะมองว่าหลวงปู่อาจจะมาให้โชคหรือเปล่า
หรือว่าอยากจะอยู่กับเธอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่แบบเออมันก็หลายคนก็สงสัยว่าแบบตกลงเป็นเรื่องจริงไหม
หรือยังไงอะหรือว่าหรือว่าเป็นการทำคอนเทนต์ขึ้นมา

หรือคนขายข้าวหลามอาจจะทำสร้อยที่ใส่อยู่ตก
อันนั้นคือข้อสันนิษฐานแรกเลยนะผมว่านะ

มันอยู่ในบ้องข้าวหลาม ใช่ไหม เชื่อไหมเขาจะต้องหา โอ้อันนี้ก็เห็นใจนะเอาจริงๆ